คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่ครอบครัวสุดน่ารักครอบครัวนี้บ้างค่ะ
คุณยุ้ยปรัฐมวัลนะคะไม่ใช่ห่วงแค่คุณแม่ทุมอย่างเดียวนะคะ
ยังห่วงคุณพ่อรองด้วยเหมือนกันเนาะ
ในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะนานครั้ง
ถึงจะพาคุณพ่อไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ
แล้ววันไหนเนี่ยที่ตรงแล้ววันที่ไปค่ะก็ตรงกับวันครบรอบ ห้าสิบสอง ปี
ที่พ่อรองกับแม่ทุมนั้นคลองรักกันมาค่ะ
ยุ้ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าภาพวันนั้นเนี่ย
มันประทับใจคนที่เป็นลูกอย่างมากเลย
โพสต์ลงโซเชียลซะหน่อยนะคะ

แล้วก็อัปเดตนะล่าสุดนะคะวันก่อนค่ะ

ตอนนี้อ้วนท้วนนะคะหน้าตาผ่องใสขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม

มันเป็นช่วงที่แบบช่วงโควิดเนี่ย

แล้วคือเวลาได้ไปทีเนี่ยพ่อก็จะดีใจ
แล้ววันนั้นก็คือไปด้วยแบบวันครบรอบแต่งงาน
คุณพ่อคุณแม่ปีที่ ห้าสิบสอง

เขาก็ยังแบบแตะมือจับมือกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ไปเมื่อวานเนี่ย หัวใจความดันอะไรก็แบบก็โอเค
เราดูตรงหน้าว่าตอนนี้คุณแม่ยังสดใส
คุณแม่ยังแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์ยังยิ้มให้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือทุกคนก็แฮปปี้กลับบ้านแล้ว
มาที่เรื่องงานแสดงกันบ้างดีกว่านะคะ

พี่ยุ้ยกลับมาถ่ายละครแม่เบี้ยของพี่เอสุปชัยแล้วนะจ๊ะ
แต่ที่เป็นห่วงมากกว่าก็คือการกลับไปโรงเรียนของลูกสาวค่ะ
คือพอดูข่าวต่างประเทศไงที่เปิดโรงเรียนใช่ไหม
แล้วก็โควิดกลับมาระบาดอีกค่ะก็เริ่มเป็นห่วงลูกค่ะ
คือตอนแรกก็แบบเริ่มรู้สึกว่าเออมันก็เริ่มคลายแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอแบบเห็นข่าวประเทศอื่นที่เริ่มเปิดเรียนไปอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเป็นห่วงลูกเป็นปกตินะคุณผู้ชมนะ